เมื่อวานตอนเย็นค่ะคุณผู้ชมตรวจสอบกันให้วุ่นเลยนะคะ
ว่าจริงหรือเปล่ากรณีที่ดีเจมะตูมเนี่ย
เป็นโรคโควิดสิบเก้า ในรายการข่าวใส่ไข่เมื่อวานช่วงเย็นได้ดูไหม?
ใช่คุณมดดำคุณหนุ่มนะฮะเขาก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมา
ใช่ แล้วโทรเช็คกันสดๆเลยนะคะคุณมดดำคชาภาค่ะปรากฏว่าไปตรวจสอบแล้ว นะครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะคะไม่ใช่ข่าวลือข่าวลวงแต่อย่างใดนะคะ
กลายเป็นเรื่องช็อกคนในวงการบันเทิงเพราะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่กังวลแล้วก็เป็นห่วงคืออะไรรู้ไหม อืม

โอ้โหนี่วันที่เท่าไหร่แล้ว

โอ้โหยี่สิบวันเนี่ยไปไหนมาบ้าง

นั่นสิคะกลายเป็นเรื่องราวเลยค่ะ
มีการโพสต์คลิปชี้แจงนี่ทั้งน้ำตาเลยนะคะ

โรงพยาบาลกำลังส่งรถมารับไปรักษาตัว

ให้ตรวจร่างกายหรือว่าให้กักตัวด้วยนะคะ

มะตูมต้องขอโทษด้วยสวัสดีทุกคนนะครับ
คือเมื่อคืนมะตูมไปตรวจโควิดมากับคุณแม่นะครับ
ซึ่งผลของคุณแม่ออกมาเป็นลบ
แต่ว่าผลของมะตูมเป็นบวกนะครับ ซึ่ง เอ่อตอนนี้ทางโรงพยาบาลกำลังจะเอารถมานะครับ
รับมะตูมไปรักษาตัวนะครับ
ที่เจอตูมภายในระยะเวลาอีกแบบสิบสี่วันได้แบบอาจจะไม่ครบ
ก็เลยต้องขออนุญาตแจ้งผ่านทางไอจีก่อนนะ
นะครับยังไงก็ขอโทษแล้วก็ขออภัยในความไม่สะดวกมาก่อนนะครับ

คือพี่น้องในวงการบันเทิงเขาก็เข้าใจนะ

เพราะว่าตอนที่เขาไปตรวจยังไม่แสดงอาการเลย

นี่คุณผู้ชมจากคลิปนี้แล้ว
เดี๋ยวไปดูอีกครั้งหนึ่งคือสักประมาณสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
ดีเจมะตูมได้โพสต์ภาพตัวเองในชุดเนี่ยชุดคนไข้แบบนี้นะคะ
พร้อมกับข้อความบอกว่าขอบคุณที่ทุกคนเป็นห่วง
อยากบอกว่าสบายดีกินได้นอนหลับเป็นปกติ
ได้ถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลแล้วถึงมือหมอแล้ว
ส่วนเรื่องที่คนอยากรู้ว่าติดตอนไหนติดยังไง
ขอเวลาเรียบเรียงไทม์ไลน์ อีกครั้งหนึ่งอย่างละเอียดนะคะ
ตอนแรกก็ใจเสียไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง
มะตูมเนี่ยไม่มีอาการแม้แต่น้อย
แล้วก็ขอโทษเพื่อนในวงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ที่ทำให้ตกอยู่ในภาวะเสี่ยง
พอรู้ว่าตัวเองติดเชื้อก็แจ้งทุกคนให้ระวังตัวทันที
ขอโทษที่ชะล่าใจแล้วก็ประมาทนะคะ

หลังจากที่ไปเที่ยวไปเที่ยวเชียงใหม่
ช่วงเทศกาลปีใหม่โอ้โหกี่วันแล้วอะ

กักตัวดูอาการตลอด

คือไอ้ระยะที่ไอ้เชื้อโควิดมันฟักตัวเนี่ย

ใช่นะคะคือตั้งแต่ตอนที่โควิดรอบแรกอะ

ถ้าให้สบายใจเนี่ยไม่ใช่สิบสี่นะ

ไปเชียงใหม่แล้วเนี่ยเวลามันพอดีเป๊ะ

สถานีอีกครั้งหนึ่งในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ

ตอนนี้เราก็คาดคณีกันไปเองนะคะ
ว่าจะติดจากที่นั่นที่นี่

การสอบสวนโรคย้อนหลังของแพทย์นะคะ
เอาล่ะมาเช็คกันหน่อย
คนในวงการบันเทิงใครบ้าง

คุณแต้วเนี่ยสองครั้งสองคราแล้วนะคะ
ครั้งก่อนก็ผู้จัดการส่วนตัวใช่ไหม

ทีมข่าวไทยรัฐบันเทิงค่ะโทรสอบถามแล้วนะคะบอกว่าดีเจพุทธแล้วก็ดีเจเชาเชายืนยันว่าไม่ได้เจอมะตูมในวันที่สิบเก้ามกราคมส่วนคุณพีเคค่ะ
ได้ไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วแล้วก็มีการโพสต์ภาพผลตรวจ
เมื่อตอนตีหนึ่งที่ผ่านมานะคะบอกว่าไม่พบเชื้อก็คือผลตรวจเป็นลบนะคะ
ส่วนคุณเปิ้ลนาคอนพอทราบข่าวเนี่ยก็เดินทางไปตรวจที่โรงพยาบาลเช่นเดียวกัน
เพราะว่าไปเจอดีเจมะตูมในรายการแชร์แต่เช้าไง
ส่วนคุณแต้วนัทพรคลิปเต้นเมื่อสักครู่เนี่ย
ออกมาไลฟ์นะคะชี้แจงรายละเอียดบอกว่าเจอกับดีเจ มะตูมงานหนึ่งกักตัวค่ะ ก็
อยู่ในห้องแต่งตัวถอดหน้ากากกินข้าวร่วมกัน
พอรู้ว่าดีเจมะตูมติดเชื้อก็ไปตรวจทันที
แต่ว่าผลตรวจเป็นลบถึงจะเป็นลบก็ตาม
ต้องรอเพราะมันอาจจะยังไม่ฟักเชื้อออกมานึกไหมคะ
ต้องรอกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วัน
ถ้าจะเอาให้เสด็จน้ำเอาให้แน่เลยก็คือยี่สิบเอ็ดวัน
ชาวเน็ตบอกว่าสงสารโพรงจมูกคุณแต้วสองรอบแล้วนะ
ใช่แห่เข้าไปเนี่ยแสบจมูกนะตรวจไอ้โรคโควิดสิบเก้าเนี่ยนะ
คือดูตอนที่คุณมะตูมเต้นกับคุณแต้วเลย
ไม่ได้มีอาการสักนิดเหมือนคนป่วยอะ ไม่มี ดูดิ นะฮะ ปกติเลย อืม อ่า
เดี๋ยวฟังคุณแต้วไลฟ์สดหน่อยนะคะ
เช้าวันนี้ค่ะ ประมาณสัก สิบโมงค่ะ
แล้วก็ได้ไปตรวจที่โรงพยาบาลรามคำแหง
พอทราบว่ามะตูมตรวจเป็นบวกปุ๊บ
ก็เลยทีนี้ก็เลยต้องทำการกักตัวนะคะ
จริงๆพรุ่งนี้ต้องมีการถ่ายละครค่ะ
ก็ได้บอกกองละครเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็ต้องกักตัวตั้งแต่วันนี้ไปอีก สิบสี่ วันนะคะ
อีกห้าวันก็ไปตรวจค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้มะตูมด้วย
ก็ส่งกำลังใจนะคะพี่เพื่อนในวงการบันเทิงเนี่ยเขาก็ส่งกำลังใจไปให้คุณมะตูมใครบ้างล่ะนี่ฮะ
ก็คือจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะว่าโรคโควิดสิบเก้าเนี่ยคนที่เป็นแล้วอัตราการรักษาหายมันสูงมาก
อัตราการเสียชีวิตโรคเก่าที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
แต่เมื่อวานคนบอกอ้าวซุปตาของฉันพี่อ้ำติดหรือเปล่า
ก็เหมือนเนอะเหมือนเนอะเหมือนเนอะแต่
ล่าสุดนะฮะในเพจอ้ำพัชราภาชัยเชื้อเขาก็มีการมาตอบจากแอดมิน
และก็ยังไม่ได้มีการติดโควิดสิบเก้านะครับ
จะแชร์จะอะไรก็ต้องระวังเรื่องของข้อมูลต่างด้วย
แต่ดูเผินก็คล้ายเนอะ
เพราะใส่แมสด้วยใส่แมสด้วยนะครับ